ไปบ้านหมวดจรูนไปแล้วไปบ้านครูปรีชากันหน่อย
คืออย่างที่บอกว่าหลังจากตำรวจแถลงข่าวเรียบร้อยเนี่ย

แล้วก็เหมือนกับมีรถมารับเป็นรถกระบะ
มีผู้ชายสี่คนมารับขึ้นรถไปเลย

ใช่ค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่ารถมารับเนี่ยเป็นรถใครอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะคุณยุธยา
ตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะรายงานสดมาจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะเชิญค่ะ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เกาะติดบรรยากาศท่าทีของครูปรีชา
ใคร่ครวนเช่นเดียวกันนะครับซึ่งวันนี้ตลอดทั้งวัน
คุณครูเองก็เดินทางมาทำหน้าที่สอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนตามปกติ
แต่ว่าช่วงบ่ายนั้นมีเหตุการณ์ที่อาจจะไม่คาดคิดมาก่อน
เพราะว่าครูปีชานั้นถูกเจ้าหน้าที่
ซึ่งคาดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจากหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง
พาตัวไปก็คาดว่าจะพาตัวไปในที่ปลอดภัย
ก็ทำให้สื่อมวลชนเองก็สงสัยเหมือนกันว่าเดินทางไปที่ไหน
จนขณะนี้ก็ยังไม่มีใครทราบแน่ชัดนะครับว่าครูปีชาอยู่ที่ไหนนะครับ
ตลอดทั้งวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ

เดินทางไปที่โรงเรียนของคุณครูปรีชานะครับ
ก็พบว่าคุณครูปรีชาใคร่ครวนนั้น
ได้ทำหน้าที่ตามปกตินะครับก็คือสอนหนังสือวิชาพุทธศาสนา
ให้กับนักเรียนที่โรงเรียนในจังหวัดกาญจนบุรีครับ
บอกว่ารู้สึกสายใจเพราะมั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรภาค
แต่ก็ยังไม่ขอพูดถึงหลักฐานต่างให้เป็นหน้าที่ของตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะครับ
ส่วนกระแสสังคมโดยเฉพาะโลกออนไลน์ที่บางส่วนก็อาจจะวิพากษ์วิจารณ์ครูปรีชาในทางเสียหาย
ครูปีชาก็บอกนะครับว่าในส่วนนี้ทำใจแล้วก็ไม่ถือโทษโกรธเครื่องใดครับ
นี่ก็เป็นสิ่งที่ครูปีชานั้นพูดก่อนที่จะทราบผลจากตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ในการสรุปว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัล สามสิบ ล้านบาทนั้นเป็นของใครนั่นเองนะครับ
จากนั้นเมื่อช่วงเย็นหลังเลิกสอนหนังสือซึ่งเป็นเวลาที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดได้แถลงข่าวเสร็จสิ้นแล้ว
โดยระบุว่าผลการสอบสวนก็คือสลากรางวัลที่หนึ่งมูลค่า สามสิบ ล้านบาทเป็นของครูปรีชา
จากนั้นครูปีชาก็ได้ลงมาจากอาคารเรียนนะครับโดยมีสื่อมวลชนที่รอติดตามความเคลื่อนไหวตลอดทั้งวัน
แต่ครูปีชาก็รีบเดินขึ้นรถแล้วก็กล่าวว่าความจริงก็คือความจริงแล้วก็อยู่ในกระบวนการของศาล
แต่ตอนนี้ก็เริ่มสบายใจขึ้นแล้วหลังมีการแถลงออกมาในเบื้องต้นนะครับ
จากนั้นก็มีตำรวจ ซึ่งตอนนี้ตรวจสอบล่าสุดเนี่ยทราบว่าเป็นชุดสืบสวนสภ.เมืองกาญจนบุรีนะครับ
ได้นำรถกระบะโตโยต้าหมายเลขทะเบียนสองกไก่คควายสี่สามสีขาวมารับครูปรีชาที่โรงเรียนออกไปด้านนอก
ซึ่งตอนนั้นเองก็หลายคนก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะไปที่ไหนนะครับ
ทีมข่าวพยายามติดตามรถคันดังกล่าวไปก็พบว่ารถคันนี้ไปจอดอยู่ที่หน่วยงานสืบสวนสภ.เมืองกาญจนบุรี
แล้วก็ได้เข้าไปสอบถามตำรวจทราบว่าครูปีชาเนี่ยได้ทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ให้ตำรวจมาช่วยดูแลความปลอดภัยให้มาส่งที่บ้านนะครับ
จากนั้นทีมข่าวก็เดินทางไปที่บ้านของครูปรีชาในช่วงเย็นและได้เจอกับผู้หญิงอายุประมาณห้าสิบกว่าปีนะครับกำลังกวาดลานจอดรถบริเวณหน้าบ้านโดยไม่มีรถของครูปรีชาอยู่ภายในบ้าน
แล้วก็บอกกับทีมข่าวว่าครูปรีชาตอนนี้ยังไม่ได้กลับเข้าบ้านนะครับแล้วก็ขอให้เสนอข่าววันนี้เพียงเท่านี้เท่านั้นนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศตลอดทั้งวันที่ได้ติดตามความเคลื่อนไหวของครูปรีชาตั้งแต่ก่อนแล้วก็หลังทราบผลการแถลงจากตำรวจภูธรภาคเจ็ดครับ นอกจากนี้ทีมข่าวยังไปที่ตลาดนัดเรซิตี้นะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่บอกว่ามีการซื้อสลากชุดนี้กันนะครับพบว่าวันนี้ไม่ได้มีตลาดนัดนะครับแต่ก็มีร้านค้าออกมาขายอาหารแล้วก็แผงลอยในช่วงเย็นเท่านั้น
ซึ่งทีมข่าวก็ได้ตรวจสอบเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดบริเวณนี้ด้วยที่เป็นจุดเกิดเหตุนะครับเพราะว่ามีขาติดตั้งกล้องแต่ไม่มีกล้องอยู่บริเวณดังกล่าวนะครับ

เพื่อขายให้กับครูปรีชาตามที่มีการสั่งซื้อเลขท้ายสองหกนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงยืนยันอีกครั้งหนึ่งเป็นเสียงล่าสุดจากทั้งนางพัชริดาแล้วก็นางรัตนาพรครับ
อีกทีนึงแต่พี่เห็นอาจารย์แดงมาจริงแต่พออีกสักพักอาจารย์ปีชาก็มา
พี่ยังบอกว่าตัวเองอาจารย์ปีชามาแล้ว
คือจะอยู่ซ้ายมือแล้วก็ตรงที่เสาไฟอะ เป็นทางเข้าอะ
ตอนที่เราส่งน่ะเจ๊เกียวเขาก็เห็น
ตอนที่พี่ส่งให้พี่รัตนาเจ๊เกียวเขาเห็น ตอนที่พี่ขายลอตเตอรี่ชุดนั้น
ให้พี่รัตนาเจ๊เกียร์ก็เห็นว่าพี่ขายให้พี่รัตนาจริง
ใช่ แล้วพี่รัตนาก็ขายให้กับครูปรีชาจริงจริง
สองหกให้หน่อยพูดสองตัว แต่โดยที่เราชอบเจ็ดเราก็เลย
คอมเมนต์ไปที่เจ็ดว่าจะต้องเอาเจ็ดสองหกหรือเก้าสองหก
เพราะราชการที่เก้า เจ้าเราก็เชื่อตามเลขมงคลของเรานะ
เราก็เลยหยิบให้เขาว่าเอาเจ็ดสองหกทั้งทั้งที่เพื่อนมีสามชุด
เราก็เลือกมาชุดเดียวเพราะต้องการเซฟต้นทุนให้ลูกค้าด้วย
แล้วก็ได้เจ็ดสองหกมา อืม ยืนยันไหมครับว่าขายให้กับมือจริงๆ
ขายให้กับมือจริงมีคนมาแบ่งก่อนหน้านั้น
หนึ่งคนเป็นครูเหมือนกันแต่เราก็ไม่แบ่งให้
กินแบ่งรัฐบาลชุดที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ห้าใบเนี่ย
ยังคงยืนยันว่าเป็นคนขายให้กับครูปรีชาจริงๆนะครับ
แล้วก็ยืนยันตั้งแต่ก่อนหน้าแล้วก็หลังมีการแถลงจาก
ตำรวจภูทรภาคเจ็ดนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ
ครูปีชาแล้วก็แม่ค้าที่เป็นพยานสำคัญเนี่ยนะครับ
ที่ยังคงขายสลากตามปกติจนล่าสุดนี้นะครับ
ทีมข่าวเองก็ตรวจสอบกรณีที่ครูปีชานั่งรถกระบะออกไปนะครับ
ทาง บ้านของครูปีชาเองนะครับก็มีรถจอดอยู่หลายคัน
แล้วก็คาดว่าน่าจะมีญาติญาตินะครับมาที่บ้านหลายคน
แล้วก็ได้รับรายงานว่าวันนี้ขอให้ข่าวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าครูปีชาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วนะครับ
ก็คาดว่าถ้าเกิดมีความพร้อมมากกว่านี้
ก็ยืนยันที่จะมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ